ดูสาวผิวเข้มคนสวยอีกคนหนึ่งของวงการดี กว่านะคะ เรือนขวัญ

เออมาสิไม่ใช่ทั้งคู่เลยค่ะ

ที่พูดถึงนะบอกเราเลยว่าสวยอึ้งจึ้งมากเลยจ้ะ
และล่าสุดสาวแก้มมาในชุดไทยประยุกต์

ก็คืออันนี้สาวไทยหน้าคมแท้
วิชญานีศรีแห่งสยามไปเลยจ้า
งานนี้พูดได้เต็มปากเต็มคำแล้วสาวแก้มเนี่ยสวยมากเลย
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาสาวแก้มเนี่ย

ฉลองวันเกิดครบรอบ สามสิบสี่ ปีไป
ก็เป็นงานฉลองในครอบครัวนั่นแหละคุณผู้ชม
พร้อมเปิดใจกับพี่แจ๊กกะรีนว่าทุกวันนี้แก้มมีความสุขกับงานค่ะ

เพราะล่าสุดแก้มเนี่ยเตรียมรับขวัญหลานจากน้องสาวนะคะ

น้องเกดเนี่ยเพิ่งลั่นละคังวิวากับสามีแฟนโรมาเนียไป

ใครไม่เหอะหลานอาร์ตี้แก้มเหอะหลานมากเลยจ้า

เพราะจริงเกดเป็นน้องแก้มแก้มต้องเป็นป้านะคะ
แล้วเราคลอดตอนไหนคะหลาน เอ่อ
น่าจะช่วงใกล้แล้วค่ะอีกสองเดือนใช่ตื่นเต้น
เตรียมรับขวัญหลานอะไรเอ่ยบ้างคะ
คือเราไม่ได้คิดไว้ค่ะว่าเราจะรับขวัญด้วยอะไรยังไง

เก็บเงินไว้ให้หลานนี่แหละ มีเป้าหมาย

แก้มหันมาถามพี่แจ๊คพี่แจ๊คแบบหน้าซิดแล้วนะต้องซื้อทองให้หลานอีกแล้วหรือเปล่า

แจ๊กกะลีนนี่โดนไปหลายบาทแล้วเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
แต่ไม่เป็นไรของดีแบบนี้ต้องส่งออกเมืองนอกเท่านั้นค่ะ